เราตามกันต่อนะครับกับคดีของอดีตภูมิกับโจ้
กับพวกรวมเจ็ดนายด้วยกันที่เป็นอดีตตำรวจเนี่ยนะฮะ
ที่ไปสืบไปเค้นจนทำให้ผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ที่ชื่อว่ามาวินเนี่ยเขาต้องเสียชีวิตไป
คือมันมีหลากหลายแง่มุมท่านติดตามอยู่ทุกวัน
มุมหนึ่งก็คือเรื่องของตำรวจชั้นผู้น้อย
ที่ส่งเรื่องส่งคลิปต่างไปให้ทนายดัง
โดยเฉพาะทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย
ตกลงตอนนี้ยังปลอดภัยหรือไม่
นี่คือทนายตั้มทนายสิทธานะฮะ
เอามามอบเป็นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนที่ทำคดีอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ใช่ค่ะเพราะว่านี่คือหลักฐานที่สำคัญมากนะคะ
เป็นต้นเรื่องเลยก็ว่าได้ที่ได้เห็นพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนนี้นะคะ

ตกลงแล้วมีกี่คลิปคลิปยาวขนาดไหน
คลิปที่เผยแพร่ออกไปมีการติดตัดต่อก่อนหรือเปล่าครับ
คลิปฉบับเต็มเป็นยังไงเกิดคำถามหลายอย่างเกี่ยวกับคลิปนี้
หรือใครเป็นคนให้มาใช่ไหมถ้าไม่นับที่เป็นลักษณะข้อมูล
ที่ทนายเดชาได้โพสต์เอาไว้ก่อน สองสาม วันก่อนหน้านี้
ที่เกิดขึ้นในห้องสืบศูนย์ห้าของชุดปฏิบัติการยาเสพติด
ของสพมนครสวรรค์ที่อดีตภูมิกับโจ้เขาเป็นภูมิกับในตอนนั้น
แล้วก็ไปสืบไปเค้นกันตามข่าวที่ท่านทราบกันมานะครับ
วันนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มมาที่นครสวรรค์เนี่ย
มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เป็นใช้ใช้เป็นสถานที่สืบสวนสอบสวนคดีนี้อยู่นะครับ
เพราะพนักงานสอบสวนติดต่อไปบอกว่าขอให้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาของคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในห้องสืบสวนที่อดีตภูมิกับโจ้กับพวกเนี่ย
ซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเขาเสียชีวิต
ทนายตั้มมาถึงช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที

พนักงานสอบสวนเนี่ยนัดสิบแปดนาฬิกานะครับ
แต่ทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ยบอกว่านี่คือให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ
บอกว่าหากวันนี้ตำรวจ จะขอข้อมูล ของบุคคลที่เอาคลิปมาให้กับทนายตั้ม
ก็คงต้องขอพิจารณาตามความเหมาะสมก่อน
เพราะยังไงเนี่ยคงจะต้องไม่ทำให้บุคคลใดเนี่ยเดือดร้อน
ส่วนข้อมูลใดที่สามารถให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ทนายสิทธาบอกว่าก็ยินดีให้ความร่วมมือ
ทนายตั้มเนี่ยยืนยันนะครับว่าบุคคลที่เอาคลิปมาให้เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยจริง
เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่ปฏิบัติงานอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์มีตัวตนจริง
ยอมรับว่าจากการได้มีโอกาสพูดคุยกับคนใกล้ชิดของตำรวจนายนี้เนี่ย
ตอนนี้เขามีความเครียดมากและมีความกังวลมาก
คงจะเป็นเรื่องความปลอดภัย นะฮะ ค่ะ
หากพนักงานสอบสวนจะขอทราบชื่อตำรวจชั้นผู้น้อยคนนี้
เพื่อให้เป็นพยานในชั้นศาลทนายตั้มยืนยันว่าไม่ให้นะฮะ
บอกว่าไม่ให้โดยเด็ดขาดเพราะตอนนี้เนี่ย
ไอ้สิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญของคดีเนี่ยทนายตั้มบอกว่า
มันคือคลิปมันคือภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องนั้น
มันคือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือสาระสำคัญของคดีในตอนนี้

อยู่แล้วก็เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ที่ ภูทรจังหวัด นครสวรรค์เนี่ยแหละครับ
ก็มีตัวตนครับมีตัวตนก็ได้คุยกันอยู่
ได้คุยกันในวันที่จับได้นะครับแล้วที่ภูมิกับโจ้เนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอโหสิให้นะครับ
ตอนนั้นได้คุยเป็นครั้งสุดท้ายผ่านตัวแทนของเขานะครับ
ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงแล้วนะครับแล้วก็
ทราบมาว่าเขากังวลมากแล้วกลัวมากนะครับ
แล้วตอนนี้ผมก็ไม่พยายามที่จะไปคุยกับเขาแล้วนะครับ
ก็ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการแล้วแหละนะครับ
ส่วนที่มีคนเอาภาพของทนายตั้มที่เคยถ่ายภาพคู่กับตำรวจนายหนึ่ง
เป็นอดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์ไปแชร์กัน
นะแล้วก็ให้ข้อมูลลักษณะเชื่อมโยงบอกว่าความจริงแล้ว
ไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไหนหรอกที่เอาคลิปมาให้ทนายตั้มเปิดเผยเนี่ย
แต่ความจริงเนี่ยคืออดีตภูมิกับการของสพเมืองนครสวรรค์
หรือว่าตำรวจในพื้นที่ที่ทำงานด้านปราบรามยา
เสพติดแล้วมีปัญหากับอดีตภูมิกับโจ้
ก็เลยรู้จักกับทนายตั้มก็เลยเอาคลิปมาให้
เพื่อที่จะจัดการกับอดีตภูมิกับโจ้
เรื่องนี้นะครับทนายตั้มยืนยันนะครับบอกว่าไม่จริงเลยนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย
ได้จากตำรวจชั้นผู้น้อยจริงนะ
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตำรวจที่เคยเป็น อดีตภูมิกับการสพมนครสวรรค์
เพราะตำรวจนายนั้นเนี่ยเขาหมดวาระไปก่อน
ก่อนที่อดีตภูมิกับโจ้จะมาเป็นภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์
ซึ่งก่อนที่ภูมิกับโจ้จะมาเนี่ย
ก็มีคนอื่นมาเป็นภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์
ขั้นก่อนหน้าอดีตภูมิกับโจ้ถึงสองคน นะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับทนายตั้มก็ยังยืนยันนะครับว่า
ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกมการเมือง
อะไรของใครทั้งสิ้นโยกย้ายสลับตำแหน่ง
อะไรก็ไม่เกี่ยวข้องเพราะการโยกย้ายตำแหน่งต่างเนี่ย
มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์นี้แล้ว
แต่ก็อยากจะบอกครับว่าบางคนเนี่ยเอารูปของตำรวจที่เคยกินข้าวกับผมนะครับ
แล้วก็ไปเล่าเรื่องประติดประต่อนะครับ
มันไม่ได้เชื่อมโยงกันเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับว่า
เขาเคยกินข้าวกับผมแล้วจะต้องเป็นคนเอาคลิปมาให้ผมนะครับ
เพราะว่าเขาเคยเป็นผู้กำกับที่นี่นะครับที่ตามที่สื่อเสนอข่าวเนี่ยนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่เขามาเป็นผู้กลับที่เนี่ยมีอีกสองคนนะครับมาต่อจากเขา
แล้วถึงจะเป็นภูมิกับโจ้นะครับมันห่างกันอยู่แล้วแหละนะครับ
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะหาใครคนใดคนหนึ่งเอาให้ได้นะครับ
เห็นว่าคนนี้สนิทกับผมก็เลยอยากจะให้เขามีส่วนร่วม
เอาเป็นว่าถ้าฟังจากทนายตั้มเนี่ยจะไม่เปิดเผยชื่อตำรวจนายนี้
ตำรวจชั้นผู้น้อยคนนี้ที่ส่งหลักฐานต่างมาให้เนี่ย
ให้กับชุดพนักงานสอบสวนอย่างแน่นอน
แต่เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยจริง
เขาบอกว่าเขาเห็นพฤติกรรมแล้วเขาไม่ไหวจริง
เขาก็เลยส่งคลิปหลักฐานมาให้เนี่ย
ทนายตั้มก็เลยให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ดูข้อความ
ที่มีการแชทมีการพูดคุยกับตำรวจชั้นผู้น้อยนายนี้ว่า
เรื่องราวเป็นอย่างนี้อยากจะเอาคลิปมาให้เปิดเผยเป็นหลักฐาน
เพื่อจะได้เห็นว่ามีการคุยกันจริงไม่ได้อุปโลกขึ้นมา
มันเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยจริงที่แบบโอ้โหส่งเรื่องราวมาให้เขา
แล้วเขาก็ได้เปิดเผยออกไป สื่อมวลชนบอกได้ดูแล้วนะฮะได้ดูแล้ว
แต่ว่าก็ ไม่ได้บันทึกภาพเพราะทนายตั้มบอกไม่ให้บันทึกภาพ ไม่ได้บันทึกภาพ
แต่ว่าจะจริงไม่จริงอะไรยังไงเราก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าสื่อแต่ละที่ที่ไปทำข่าวที่นครสวรรค์เนี่ย
อาจจะไม่ทุกคนหรืออาจจะบางคนนะเขาบอกก็ได้เห็น
แต่มันก็เป็นลักษณะการที่มีการสนทนากันจริงระหว่างทนายตั้มกับบุคคลคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจที่ยศชั้นผู้น้อย
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ซึ่งมันก็คล้ายกับที่ทนายตั้มเขาเคยโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขา

คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะคะ
เรื่องของคลิปต้นเรื่องเนี่ยค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ควรจะต้องบอกเหรอคะว่าใครเป็นคนส่งคลิปนี้ให้ทนายตั้ม

ว่าใครเป็นคนนำคลิปพฤติกรรมนี้มาเผยแพร่ต่อสาธารณชน
เพราะจริงแล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นใครก็ได้
เพราะคลิปมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีอยู่แล้ว
ในคลิปมันเห็นอยู่แล้วว่าใครมีพฤติกรรมอย่างไร
ว่าตำรวจนายไหนก่อเหตุอะไรไว้บ้าง
ดังนั้นคนที่นำคลิปมาให้เนี่ย
ไม่ควรจะเปิดเผยรายละเอียดตัวเขาเลยด้วยซ้ำ
ควรจะเก็บเป็นความลับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเขาด้วยซ้ำ
ไม่ควรจะต้องให้ข้อมูลหรือว่าบอกใบ้อะไรเลย

ใช่ค่ะบอกว่าตัวคลิปมันเป็นสาระสำคัญอยู่แล้ว

เรื่องราวในคลิปต่างหากที่เป็นหลักฐานสำคัญ
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้มาดูกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายในคดีนี้

ถือเป็นกรณีศึกษาได้เลยนะคะ
ตำรวจแพทย์ของโรงพยาบาลนะคะ

อายการจะร่วมสอบปากคำด้วย

อายการจะร่วมกับตำรวจในการสอบปากคำพยานทุกคน
ดังนั้นวันนี้มาดูความเคลื่อนไหวที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
วันนี้แพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพและโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ไปให้ปากคำนะคะ
โดยอายการจังหวัดนครสวรรค์เป็นอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุดค่ะ
นายพิริยะวัฒนมณีกุล ก็มาร่วมกับตำรวจนะคะในการสอบปากคำนะคะ
คือบุคลากรทั้งสองโรงพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาก็มาให้ปากคำเกี่ยวกับช่วงเวลาในการส่งตัวนายมาวินผู้เสียชีวิตไปรักษา
เมื่อวานนี้มีการสอบปากคำแพทย์ชนสูตรโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ไปแล้ว
แต่ยังต้องสอบสวนบุคลากรอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มเติม
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพ
ที่เป็นคนนำตัวนายมาวินไปส่งที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
เพื่อยืนยันถึงการใช้เครื่องช่วยหายใจ
เบื้องต้นค่ะ ได้ข้อมูลมาว่าตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพนะคะคุณผู้ชมคะ
นายมาวินเขาไม่รู้สึกตัวสมองไม่ทำงานแล้วค่ะ
แม้ว่าทางโรงพยาบาลจะกู้สัญญาณชีพขึ้นมาได้
แต่กู้ขึ้นมาได้แล้วอยู่ได้ยังหายใจได้
ก็เพราะเครื่องช่วยหายใจอย่างเดียวเลย
แล้วก็ปั๊มหัวใจให้ขึ้นมาให้มีสัญญาณชีพ
แต่สมองเห็นเห็นแพทย์บอกว่า เขาไม่รู้สึกตัวคือสมองไม่ทำงาน
คือทางอายการบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ตำรวจได้มีการสอบปากคำแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไปแล้ว

อายการบอกว่าถือว่าเป็นการสอบโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ต้องสอบใหม่ค่ะต้องสอบสวนใหม่ทั้งหมดโดยต้องมีอายการร่วมสอบด้วย
ตำรวจสอบอย่างเดียวไม่ได้ที่ตำรวจสอบไปแล้วเอาใหม่หมดนะคะ

สาเหตุที่การสอบสวนก่อนหน้านี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เพราะว่า
ผลชนะสูตรฉบับเต็มเพิ่งออกมาเพิ่งยืนยันได้ว่า
เสียชีวิตขณะที่ถูกตำรวจควบคุมตัวซึ่งตามกฎหมายต้องมีอายการร่วมค่ะ
ต้องมีอายการร่วมในกระบวนการสอบสวนทุกขั้นตอนเพราะมันแตกต่างจากคดีทั่วไป
เพราะการสอบสวนอันเก่าถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เริ่มสอบใหม่ ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่
คือเบื้องต้นเขาไม่ทราบสาเหตุแห่งการตายเพราะว่าชุดจับกลุ่มเนี่ย ผู้กระทำผิดเนี่ยที่ว่าไปซ้อมอะไรก็แล้วแต่ไปแจ้งว่า เขาวิ่งวิ่งหนีแล้วล้ม
แล้วก็เป็นลมหมดสติไปคือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงานแล้วก็ไม่ถูกไม่ได้บอกว่าถูกทำร้าย
พนักงานสอบสวนก็ไม่รู้ข้อจริงตัวนี้ก็เลยไม่ได้แจ้งสี่ฝ่ายก็คือแจ้งแค่หมอชันสูตรว่า อาการเบื้องต้นอย่างนี้หมอหมอชันสูตรหมอณัฐพงศ์เขาก็รู้ข้อจริงมาแค่นั้น
ทางอัยการบอกแบบนี้นะคะย้ำตรงนี้เลยว่า คนปล่อยคลิปอะ ไม่ต้องไปหาตัวเขา ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาตัวคนปล่อยคลิป ครับ อืม
เพราะถ้านำคลิปไป พิสูจน์ว่ามันไม่ได้มีการ ตัดต่อ มันก็เป็น หลักฐานได้ แล้ว มันเป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะคะที่จะนำมาประกอบสำนวนคดีค่ะ พอจะว่าเพิ่มน้ำหนักก็ ก็ไม่เชิงเพียงแค่ครับ
เห็นไหมคะไม่ต้องไปหาคนปล่อยคลิปคนเอาคลิปมาให้เป็นใครไม่ต้องรู้ไม่จำเป็นเลยค่ะ
พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบรามคณะทำงานพนักงานสอบสวนก็บอกว่าได้สอบปากคำตำรวจชุดศูนย์ห้าที่เหลืออีกหกนายแล้วนะคะ
เบื้องต้นยังไม่พบว่าใครเข้าข่ายร่วมกระทำความผิดกับกลุ่มของอดีตภูมิกับโจ้นะคะ
ดังนั้นก็เลยยังไม่มีการออกหมายจับเพิ่มคือยังต้องเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำบางประเด็นเพิ่มเติมอะค่ะ
และทั้งหมดนี้เขาก็ยังมาทำงานตามปกตินะคะยังไม่มีคำสั่งว่าจะต้องย้ายไปทำงานที่ไหนอย่างไรนะคะ
วันนี้จะเรียกสอบพยานรายอื่นอีกสิบรายมาสอบสวนเพิ่ม
รวมทั้งแม่ค้าที่อยู่ในจุดที่มีการล่อซื้อยาเสพติดนายมาวินด้วยค่ะ
นี่ค่ะจะมีพยานเพิ่มอีกเยอะเลยยืนยันว่าคดีอดีตภูมิกับโจ้ไม่ยาก
หลักฐานสำคัญคือภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละก็คือภาพในคลิปนั่นแหละ
คือถ้าผลชนะสูตรศพออกมา มันก็สามารถเอามาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้แล้ว
เพราะว่าจริงแล้วทนายความเขาก็ใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ

อันนี้มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
กรณีกระแสข่าวที่ว่าอดีตภูมิกับโจ้ป่วยไบโพล่า
ที่เราเล่าข่าวไปเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่ามีการให้ข้อมูลมาว่าอดีตภูมิกับโจ้
เคยไปรักษาอาการป่วยไบโพล่าก็คืออารมณ์สองคั่วคนสองบุคลิกเนี่ย
และเอ๊ะมันจะนำมาใช้ในคดีนี้ได้หรือเปล่า
เป็นการลดหย่อนผ่อนโทษได้ไหมว่าเขามีความผิดปกติทางจิตอะไรแบบนี้ค่ะ
คือทางตำรวจบอกว่าจากคลิปที่เกิดเหตุเนี่ย
จากการพิเคราะห์ในคลิปมันไม่พบว่าเป็นการกระทำ
ที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ คือมันมีสติอะค่ะดูจากในคลิปก็รู้ว่ามันมีสติว่าต้องทำอะไรกันยังไงต่อในคลิปเนี่ยมันชัดไม่ใช่ว่า
ไม่รู้ตัวเลยไบโพล่าขึ้นพอดีมันไม่ใช่แบบนั้น
ดังนั้นอาจจะไม่เข้าข่ายเรื่องของการที่สารจะลดโทษ
โดยข้ออ้างว่าป่วยไบโพล่านะคะแต่ประเด็นนี้สำคัญเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ต้องตามต่อตำรวจก็บอกเลยว่าไอ้เรื่องนี้
เดี๋ยวต้องหารือกันต่อประเด็นเรื่องของไบโพล่า
คือภายในกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ผู้สื่อข่าวบอกว่า
เห็นป้ายแนะนำตำรวจในกองบังคับการที่ระบุชื่ออดีตภูมิกับโจ้
ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ รูปภาพไม่มีแล้วนี่ ว่างๆโล่งๆ
แต่ชื่อยังอยู่เนอะยังเป็นชื่อเดิมแต่เอาภาพถ่ายออกไปแล้ว
อาจจะรอเปลี่ยนป้าย เพราะว่าเขาถูกให้ออกจากราชการแล้วนี่ นี่นะคะ

แต่มีบางคนก็บอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ความจริงพนักงานสอบสวนไม่ต้องไปหาทางจะสืบจะสอบอะไรว่า

อันนี้มันเป็นเรื่องของผู้ต้องหาที่จะไปไปหาทางหาข้อมูลที่จะมาสู้คดีของตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหคือตัวเขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะเป็นไบโพล่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแหมจะมีคนจะไปหาให้ซะแล้วว่าเออเขาเป็นไบโพล่ามั้ง
เขาเลยก่อเหตุแบบนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องของคดีของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
ตกลงตอนนี้เนี่ยมีกี่คดีกี่หน่วยงานที่จะไปทำคดีของอดีตภูมิกับโจ้บ้าง
เนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะฮะเดี๋ยวเราจะแจกแจงให้เลยนะครับ
แต่ฟังทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคดีหลักตอนนี้อยู่ที่กองปราบรามนะฮะ
พบตรให้โอนคดีมาให้ทางกองปราบราม
พลตมตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบรามเปิดเผยขั้นตอนนะครับ
หลังจากกองปราบเนี่ยรับโอนสำนวนคดีของอดีตภูมิกับโจ้
ในคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะบอกว่าพนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในสามสิบวัน
จากนั้นจะส่งสำนวนต่อไปให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชด้วย
เพราะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ประพฤติมิชอบ
ส่วนการสอบปากคำตำรวจหกนายที่เป็นชุดจับกลุ่มหรือว่าชุดศูนย์ห้า
ก็ถือว่าให้การเป็นประโยชน์นะยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จับกลุ่มจริง
ได้จับกลุ่มนายมาวินผู้เสียชีวิตมาจริง
มาสอบปากคำที่สพเมืองนครสวรรค์จริง
แต่หลังจากนั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบในรายละเอียดเพิ่มเติม
ทั้งหกนายเนี่ยจะถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหม

เพราะในคลิปเนี่ยเห็นอดีตภูมิกับโจ้ที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ทำแบบนั้นทำแบบนี้แต่ว่าไม่ห้ามแล้วกลับไปทำตามเขาอีก

ตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณาความผิดตรงนี้ด้วย
ส่วนเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินของอดีตภูมิกับโจ้นะครับ
โดยเฉพาะการครอบครองรถหรูตามข้อมูลที่พบว่ามีสามร้อยกว่าคัน
เบื้องต้นอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเป็นผู้แจ้งจับรถหรูกับกรมศุลกากร
ซึ่งตอนนี้ ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าคันไหนมันมีเรื่องผิดปกติหรือไม่อย่างไร

เดี๋ยวต้องไปสอบสวนอย่างละเอียดก่อนนะฮะ
รวมทั้งผู้ที่นำเข้ารถหรูเนี่ย จะรู้เห็นเป็นใจกับอดีตภูมิกับโจ้ไหม
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเชิงลึกอีก
กระแสข่าวเรื่องว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่า
เรื่องนี้นะครับภูมิครับการกองปราบรามบอกว่าต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะ
คือถ้าเป็นเป็นก่อนหรือเป็นหลัง แล้วมีการรักษาตัวจริงไหม
พวกนี้มันต้องมีหลักฐานทุกอย่างจะมาอ้างลอยไม่ได้
ส่วนพ่อของนายมาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ถูกทำร้ายจนเสียชี
จะมีความผิดอะไรด้วยหรือไม่
ภูมิครับการกองปราบรามบอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ
แต่ตำรวจเนี่ยสอบปากคำไปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน

เพราะว่าที่มีรายงานข่าวว่าอดีตภูมิกับอดีตภูมิกับโจ้ไปให้เงินให้ทอง
เพื่อที่จะ ไม่มาเอาเรื่องเรื่องที่ว่าไปซ้อมไปทำอะไร
ลูกชายเขาตายอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องไปสอบอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็เรื่องที่มีคนช่วยเหลืออดีตภูมิกับโจ้
หลังจากเกิดคดีแล้วแล้วหลบหนีไปอยู่สองสามวันเนี่ย
แล้วขับรถมาส่งที่สพแสนศุกร์ ที่ชนบุรี
เดี๋ยวก็ต้องไปสืบเหมือนกันว่าใครขับรถมาส่งไปอยู่กับใครมา
ขณะที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตมตรีจิรพบภูริเดชนะครับวันนี้เรียกประชุมพนักงานสอบสวนกองปราบราม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแบ่งหน้าที่
ความรับผิดชอบหลังจากรับโอนคดี
เบื้องต้นแบ่งการทำงานเป็นสองเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องการซ้อมทรมานผู้ต้องหา
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเรื่องนี้กองปราบจะรับผิดชอบนะฮะ
ในห้องห้องนี้ที่ว่าซ้อมทรมานผู้ต้องหาจนเขาตาย
ส่วนเรื่องการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินที่มาที่ไปของทรัพย์สินต่าง
เรื่องนี้ทางกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
อาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศจะเป็นผู้ทำคดี

ขณะเดียวกันทางปปโอ้โหนี่เข้ามาหลายหน่วยงานมาก
พลตมตรีจรูลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการกองบังคับการป้องกันและ
ปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบกปป
บอกว่าจะเข้ามาตรวจสอบความผิดเกี่ยวกับการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่คดีที่เกิดขึ้นตามภาพในกล้องวงจรปิด
จะไปดูเรื่องรถหรูของอดีตภูมิกับโจ้ด้วย ที่มีรายงานข่าวว่าใช้วิธีการคือไปเอาเข้ามาจากมาเลเซีย ค่ะ
ซื้อถูกจากมาเลเซียแล้วก็ลักลอบเอาเข้ามาเอามาปั้นว่าเป็นการจับรถที่หลบเลี่ยงภาษีหนี
ภาษีผิดกฎหมายหาตัวผู้ต้องหาไม่เจอก็เลยนำส่งสุรกากรขายท่อตลาด
แล้วก็ได้ส่วนแบ่งเงินรางวัลมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางบกปป
ก็จะไปตรวจสอบนะฮะ ซึ่งผลการตรวจสอบต่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ครับก็ต้องไปขยายผลนะว่าเออเอาเข้ามาได้แบบไหนอย่างไรในช่วง
เวลา สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าหกศูนย์ ระยะเวลาร่วม สิบ ปีเนี่ยที่อดีตผู้กำกับโจ้ อยู่ใน
พื้นที่ต่างๆตำแหน่งต่างนะแต่ระหว่างเนี้ย เขาเป็นเจ้าของ
สำนวนคดีนำจับรถหรูและรถทั่วไปรวมสามร้อยหกสิบแปดคัน ขายท่อตลาดไป
แล้วสามร้อยหกสิบสามคันเหลือห้าคันยังไม่ได้ขาย แล้วไปค้นที่บ้านไปตรวจ
สอบที่อยู่ต่างๆไปเจอครอบครองรถหรูอีกยี่สิบเก้าคัน พวกเนี้ยเดี๋ยว ค่ะ
ต้องไปไล่ตรวจสอบให้หมด โอ้โหฟังแล้วหลายหน่วยงานเหลือเกิน
ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ เราสรุปคดีนะครับอดีต
ภูมิกับโจ้มีคดีอะไรบ้าง นี่นะฮะมีทั้งหมดสี่คดีด้วยกันนะครับ คดี
ของอดีตภูมิกับโจ้นี่ครับ กองบังคับการกองปราบรามเนี่ย จะรับ
ผิดชอบดูแลคดีเรื่องการซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติด

กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทาง
เศรษฐกิจจะไปดูแลคดีเรื่องที่มาของทรัพย์สินและเส้นทาง
การเงินต่างความร่ำรวยต่าง กองบังคับการป้องกันและปราบปราม ค่ะ
การทุจริตและประพฤติมิชอบบกปปจะไปตรวจสอบความผิด
เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ โดยเป็นกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะปฏิบัติ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ
คดีความผิดวินัยนี่เรื่องนี้จะอยู่กับเจรตำรวจแห่งชาตินะครับ
นี่นะคะคือหลักนะคะเกี่ยวกับอดีตภูมิกับโจ้
มันก็เป็นประเด็นที่น่าตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
มันเป็นเพียงรายงานข่าว รายงานข่าวแจ้งเข้ามา
ทีมข่าวของเรายังไม่เคยเห็นเอกสารที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยนะ
อดีตภูมิกับโจ้เคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไหนอย่างไร

ทนายความของอดีตภูมิกับโจ้ก็บอกว่า
ยังไม่รู้เลยจะดึงประเด็นนี้มาใช้ในการแก้ต่างทางคดีหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปถามทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้
และเนี่ยที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากว่า
แล้วถ้าเป็นไบโพล่าคุณรับราชการเป็นตำรวจได้หรือ
ส่งมาเยอะมากไม่เป็นไรค่ะเรื่องของไบโพล่าเราตามมาตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้เราก็มีประเด็นนี้พูดถึงต่อแต่เรื่องนี้เรื่องสำคัญ
ผลการชนะสูตรศพนายมาวินผู้เสียชีวิตเป็นผลชนะสูตรศพฉบับเต็มค่ะ
มาดูกันแบบชัดๆนะคะ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการ
กองปราบรามบอกว่าคณะแพทย์ได้ส่งให้พนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบรามเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่า
การเสียชีวิตชี้ชัดว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
ส่วนสารเสพติดพบว่ามีอยู่บ้างแต่มันไม่ใช่สาเหตุการตายค่ะ
นี่นะคะ สาเหตุการตายก็คือขาดอากาศหายใจก็โดนถุงดำคลุมศีรษะค่ะ ครับ
จากการลงพื้นที่ของแพทย์นิติเวศและรวบรวมข้อมูลนะคะ
แพทย์นัทพงศ์ตุลาพันธ์แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ท่านก็ยืนยันว่าดำเนินการตามขั้นตอนอย่างละเอียด
หลังรับศพนายมาวินมาตรวจพิสูจน์เมื่อวันที่หกสิงหาคม
ผ่าพิสูจน์ตัดชิ้นเนื้อเก็บตัวอย่างเลือดได้ตรวจพิสูจน์ไว้หมดแล้วนะคะ
แล้วก็มาเห็นคลิปที่เกิดเหตุก็นำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบรวมกันนะคะ
หลักฐานมันเลยยิ่งชัดนะคะว่านายมาวินเสียชีวิต
จากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากถูกคลุมด้วยถุงที่ศีรษะ
เมื่อพิจารณาในคลิปและตรวจสอบเพิ่มเติม
ก็เห็นเลยว่านายมาวินผู้เสียชีวิตถูกกระทำหลายอย่างมาก
ถูกคลุมด้วยถุงหลายชั้นคุณหมอบอกว่ามากกว่าหกชั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายมาวินผู้เสียชีวิตถูกคลุมด้วยถุงมากกว่าหกชั้น
แล้วชั้นด้านในสุดนะคะ แนบติดกับหน้าของผู้เสียชีวิตเลย
ให้ขาดอากาศหายใจ ถูกจับลำคอพับลง นั่นแหละมันทำให้เขาหายใจยากขึ้น จับเขากดลงกับพื้นส่งผลต่อกระบวนการหายใจ
หายใจยากขึ้นเนื่องจากช่องอกขยายได้ไม่เต็มที่
ประกอบกับมีถุงครอบศีรษะนานกว่าหกนาที
แล้วค่อยเอาออกมันมากกว่าหกนาที แม้ในร่างกายจะมีสารเสพติด
แต่การกระทำเช่นนี้มันคือสาเหตุการเสียชีวิต

ดังนั้นสรุปสาเหตุการเสียชีวิตก็คือขาดอากาศหายใจ
ตามขั้นตอนอย่างที่คุณหมออธิบายล่ะค่ะ
นั่นแหละค่ะมันคือสาเหตุที่แท้จริง

ส่วนรองอธิบดีอายการภาคหกนายสมพงษ์เย็นแก้ว
บอกว่าคดีนี้ย้ำอีกทีว่าอายการจะร่วมกับตำรวจนะคะ

ก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายล่ะค่ะ
เนื่องจากว่านายมาวินผู้เสียชีวิตเนี่ย
เกิดการเสียชีวิตจากการวิสามันฆาตกรรม
สำหรับพยานหลักฐานที่พบในตอนนี้พอจะยืนยันได้ว่า
กระทำของผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
เป็นการฆ่าโดยเล็งเห็นผลค่ะ

ว่ามันชัดว่าเป็นการเจตนาค่าโดยเล็งเห็นผล

มันเป็นวิธีการสอบสวนผู้ต้องหาที่ผิดวิธีและผิดกฎหมาย
จะอ้างว่าอยากจะขยายผลเรื่องยาเสพติดอย่างนั้นอย่างนี้
อายการบอกเลยว่ามันฟังไม่ได้อะค่ะ
มันไม่น่าจะฟังขึ้นในชั้นศาลด้วยซ้ำ
เพราะนี่คือการใช้สารเตี้ยนะคะ
คือตำรวจซ้อมทรมานผู้ต้องหา
นี่ค่ะก็อายการบอกว่าอยากให้มั่นใจนะคะ
ว่าอายการจะร่วมในกระบวนการสอบสวนกับตำรวจในทุกขั้นตอนค่ะ
ประเด็นที่ บอกว่าถ้าผู้ต้องหาเป็นไบโพล่าเนี่ย
มันจะส่งผลต่อรูปคดียังไงบ้าง

ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
เป็นทนายความเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
ตอนนั้นเป็นข้อมูลก่อนก่อนจะมีคลิปเผยแพร่ตอนหลังนะครับ
นายเดชามองว่าเป็นธรรมดาของผู้ต้องหานะครับที่ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องรับผิดไม่ต้องรับโทษ
บอกว่ามีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีประวัติการกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง
แต่ทนายเดชาบอกนะครับบอกว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบห้า ระบุว่าการที่ผู้กระทำความผิดจะไม่ต้องรับโทษ
ต้องเป็นกรณีที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้
เนื่องจากมีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือน
แต่หากมีการนำข้อนี้ไปเป็นข้ออ้างในคดี ต้องให้จิตแพทย์เนี่ยมาตรวจยืนยันก่อน
คนที่จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตจิตบกพร่องจิตฟั่นเฟือหรือไม่คือหมอ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ต้องไปสอบหมอไว้อาการถึงขนาดไหนเป็นไบโพล่าถึงขนาดมีจิตบกพร่องหรือไม่ก็ต้องเป็นเรื่องแพทย์ไง
ต้องมีประวัติการรักษาไม่ใช่กินยาแก้ปวดอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะต้องมีประวัติรักษาต่อเนื่อง
ถ้าเกิดว่าเป็นโรคจิตจิตบกพร่องจิตฟั่นเฟือน แล้วไปเลื่อนลำดับให้เป็นผู้กำกับโรงพักสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ได้ยังไง
นะครับอันเนี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องดูแล้วเนี่ยคนนี้ต้องร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตสมบูรณ์นะจึงให้เป็นผู้กำกับได้
ก็เหมือนที่ท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตอะใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นจริงเนี่ยโอ้โหแล้วทำไมเลื่อนยศตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงผู้กำกับสภ.เมือง ค่ะ
ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องคดีทนายเดชาเนี่ย เชื่อว่าอดีตภูมิกับโจ้ที่ถูกข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย
เชื่อว่าตอนนี้ดิ้นหลุดยากอย่างแน่นอนเนื่องจากผลชนสูตรเนี่ยมันชี้ชัดแล้วสอดคล้องตรงตามพฤติกรรมในคลิปที่เกิดขึ้น
มีการเอาถุงดำไปคลุมศีรษะเขาจนเขาถึงแก่ความตาย ส่วนทนายความของอดีตภูมิกับโจ้จะสู้คดีอย่างไร
ทนายเดชาเชื่อว่า ถ้าในฐานะคนเป็นทนายด้วยกันเนี่ยเชื่อว่าทนายฝั่งนั้นเขาอาจจะมีไม้เด็ดหรือว่าหลักฐานที่ยังไม่ถูกเผยแพร่อยู่ก็ได้
อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือที่มีภาพคลังยาเสพติดที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหายไป ถ้ามีจริงเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่ช่วยหนุนคำให้การของอดีตผู้กำกับโจ้
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าต้องการจะเค้นให้ได้ว่าที่ซ่อนของยาเสพติดในภาพในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอย่างไร แต่มีข่าวว่าหาย
แต่เมื่อวานตำรวจยืนยันบอกว่าไม่ได้หาย
ตำรวจเก็บไปแล้วกำลังจะรอตรวจสอบอยู่ว่า
ตกลงแล้วในนี้มีการพูดคุยมีภาพมีอะไรยังไงบ้าง